นอกจากพระปรีชาสามารถในการทรงกีฬาเรือใบแล้วนะครับ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
พระองค์ยังทรงพระอัจฉริยภาพในการประดิษฐ์ต่อเรือใบด้วยพระองค์เองอีก ด้วย ค่ะ

อัจฉริยภาพด้านกีฬาโดยเฉพาะการแข่งขันเรือใบ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
เป็นที่ประจักษ์แล้วทั้งต่อคนไทยและชาวโลก
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ยังคงตราตรึงในหัวใจของบรรดานักกีฬาแข่งเรือใบ
คือพระอัจฉริยภาพด้านช่างฝีมือ
เรือใบฝีพระหัตถ์ลำแรกที่ทรงต่อด้วยพระองค์เอง
เป็นเรือใบพระที่นั่งเอ็นเตอร์ไพรส์
ซึ่งเป็นเรือแข่งขนาดใหญ่ใบคู่ใช้นักกีฬาแข่งสองคน
สร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ด พระราชทานชื่อเรือว่าราชปะแตน
ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยแปด ส่งต่อเรือใบอีกสองลำในประเภทโอเค
ซึ่งเป็นเรือเล็กใบเดียว พระราชทานชื่อว่านวเลิกและเวคา
ที่มีความหมายถึงดวงดาวที่สว่างสุขใส
โดยทรงเลือกเรือนวเริกมาใช้ในการแข่งขันกีฬาแหลมทองครั้งที่สี่
ที่ทรงลงแข่งขันร่วมกับทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี
ส่วนเรือพระที่นั่งเวคาทรงใช้สำหรับการแล่นใบข้ามอ่าวไทย
จากวังไกลกังวลจังหวัดประจวบคิริคัน
ไปยังสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ใช้เวลา สิบเจ็ด ชั่วโมง เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพัน
ต่อมาจึงพระราชทานหางเสือเรือพระที่นั่งเวคา

และกองทัพเรือได้มอบหางเสือเรือพระราชทาน
ให้สมาคมแข่งเรือใบแห่งประเทศไทย

ในการจัดแข่งขันเรือใบทางไกล
หัวหินรีกัตต้าเป็นประจำทุกปี
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

และสร้างเรือใบขึ้นมาประเภทหนึ่ง
พระราชทานชื่อว่าเรือใบมด
และทรงจดสิทธิบัตรไว้ที่ประเทศอังกฤษ
ต่อมาได้ทรงพัฒนาเรือให้มีขนาดเล็กลง

พระราชทานชื่อว่าเรือใบซุปเปอร์มด
เหมาะสำหรับนักกีฬาที่มีรูปร่างเล็ก
น้ำหนักน้อยอย่างเช่นคนไทย
ก่อนจะพัฒนาขึ้นมาอีกระดับ

ที่ได้รับความนิยมของหมู่นักแล่นเรือใบไปทั่วโลก

เรือใบลำสุดท้ายที่ทรงออกแบบและทรงต่อด้วยพระองค์เอง

สร้างขึ้นในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อย
มีลักษณะผสมระหว่างเรือโอเคและเรือซุปเปอร์มด
ด้วยเหตุที่โปรดการต่อเรือใบประเภทต่างๆดังกล่าว

ได้ส่งเล่าถึงพระราชดำรัฐของพระองค์ท่าน
ในหนังสืออสทเรื่องทรงเรือใบ
ฉบับวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ไว้ว่า
ปีใหม่คนอื่นเขาไปฉลองกันเสียเงินมาก
แต่เราเสีย หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาทเท่านั้น
เป็นค่าไม้ยมหอมและค่าเบียร์ฉลองปีใหม่